ติดตามข่าวกับไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับ
ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดน่านครับ

ขโมยทารกออกจากโรงพยาบาลที่จังหวัดน่าน

หลังจากทำแท้งไปก่อนหน้านี้ครับ

เกลี้ยกล่อมผู้ช่วยพยาบาลสาวของโรงพยาบาลน่านครับ
ให้นำเด็กทามรกแรกเกิดนะครับ
อายุเพียงสิบวันที่อุ้มหลบหนี
ออกจากโรงพยาบาลเมื่อเย็นวานนี้
ส่งคืนหลังที่ไม่ไปพักซ่อน
หลบตัวนะครับอยู่ที่ตึกแถว

ก่อนที่จะยอมมอบทารกให้กับเจ้าหน้าที่
เพื่อนำไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
และส่งคืนให้กับผู้เป็นพ่อแม่ของเด็กต่อไปครับ

ผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลน่าน

ผู้เป็นแม่ก็ออกตามหาแต่ว่าไม่พบตัว

เพราะว่าคาดว่าลูกอาจจะถูกลักพาตัวไปครับ
และจากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จึงทราบว่าผู้ช่วยพยาบาลคนดังกล่าว
เป็นคนอุ้มทารกออกไปจึงออกติดตามหาจนพบตัวจากการสอบถาม
ญาติพี่น้องของผู้ช่วยพยาบาลสาวรายนี้ทราบว่าก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุ
ตั้งท้องแล้วเกิดอาการแท้งครับและคาดว่ากลัวแฟนนุ่มและแม่
แฟนรับไม่ได้จึงโกหกว่าคลอดแล้วแล้วก็ให้แฟนขับรถมารับที่
โรงพยาบาลพร้อมกับทารกที่ขโมยมาเพื่อยืนยันกับแม่ของแฟนว่าท้อง
กับลูกชายจริงด้านเจ้าหน้าที่รอให้ผู้เสียหายของ พ่อแม่ของเด็กทารก
เข้าแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาพราก